การเลือกตั้งล่วงหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นอกจากตัวแทนจากภาคการเมือง
จะส่งคนไปสังเกตการณ์การเลือกตั้งในทุกขั้นตอนนะครับ
ตั้งแต่การลงคะแนนจนถึงการขนหีบบัตรเลือกตั้งแล้ว
ยังมีทุกสายตาจากประชาชนผ่านโลกโซเชียล
ที่ช่วยกันจับจ้องสิ่งผิดปกติหลายเรื่อง
ที่ทั้งสงสัยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ

ตัวเลขผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้า
จากจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

สะท้อนให้เห็นถึงความตื่นตัวทางการเมืองของคนไทย
หลังจากห่างเหินกับการเลือกตั้งไปนานหลายปี
ซึ่งแม้ว่าประธานกรกตจะออกมายอมรับว่า
การเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ตรวจสอบพบการกระทำความผิด สาม กรณี
คือกรณีพบการกระทำทุจริตในจังหวัดสมุทรสงคราม
อุทัยธานี และกาฬสินธุ์
กรณีเจ้าหน้าที่แจกบัตรเลือกตั้งผิดเขต

โดยข้อผิดพลาดทั้งหมดจะถูกนำไปแก้ไข

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำในวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
และไม่ใช่แค่การตื่นตัวออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้น
แต่คนส่วนหนึ่งยังทำหน้าที่สายตรวจเลือกตั้ง
คอยจับตาตรวจสอบการเลือกตั้งทุกความเคลื่อนไหว

กรณีบัตรลงคะแนนที่มีเขตเลือกตั้งไม่ตรงกับเขตของผู้มาใช้สิทธิ์

เพิกเฉยและไม่มีความพร้อมในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ขณะที่หีบเลือกตั้งแม้จะเป็นของเก่าที่นำกลับมาใช้ใหม่

ว่ากล่องพลาสติกใสที่มีฝาเปิดด้านบน
ล็อกด้วยสายรัดธรรมดา ดูไม่มีความแข็งแรงทนทาน
พร้อมถูกคำถามกลับไปทันทีที่กกต.ด้วยว่า
หีบเลือกตั้งถูกจัดซื้อในราคาเท่าไหร่
นอกจากนั้นยังมีเรื่องที่ถูกถกเถียงกันเป็นอย่างมาก

ที่ถูกเรียงไว้อย่างเรียบร้อยภายในหีบเลือกตั้ง

บัตรเลือกตั้งจะถูกนำออกมาจากหีบ

ซึ่งกรณีนี้มีคำชี้แจงจากฝั่งกรกต.
ว่าเป็นวิธีที่กรกตให้ทำอยู่แล้ว
ก่อนนำมาใส่ถุงส่งมาที่ไปรษณีย์หลัก

จะเสียเวลาและสิ้นเปลืองงบประมาณ

มีการเปลี่ยนบัตรว่าทำได้ยาก

รองเลขาธิการกรกตบอกด้วยว่า
จะตรวจสอบหากมีการโพสต์ข้อความที่บิดเบือนใส่ร้าย
กรกตจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
กลับไปก่อนหน้านี้กับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร

ถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
ทั้งเรื่องชื่อพักการเมืองที่ไม่ตรงกับชื่อของผู้สมัคร

เตรียมไว้ไม่เพียงพอกับจำนวนประชาชน

ปัญหาทั้งหมดกลายเป็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้
ที่แน่นอนว่ากรกตย่อมถูกตั้งคำถาม
และถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเป็นมืออาชีพในการจัดการเลือกตั้ง
และปฏิเสธไม่ได้ว่าย่อมกระทบถึงความเชื่อมั่น
ผลการเลือกตั้งใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้อย่างแน่นอน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน